เป็นวัดถ้ำค่ะเป็นวัดถ้ำคีรีธรรม
ที่นี่นะว่ากันว่าพญานาคสายมูตระกูลดำต้องมีต้องมาค่ะ

อ่าเพลงอย่างนี้มาเนี่ยแหมเหมือนหลุดไปอีกภพเลยนะ
อย่างนั้นเลยค่ะเหมือนย้อนยุคไปนะคะ
แต่นี่คือยุคปัจจุบันที่เราจะสามารถเห็นความงามของพญานาคได้
และที่แห่งนี้คือวัดถ้ำคีรีธรรม
อยู่ที่ตำบลหนองย่าอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ

ซึ่งภายในวัดเนี่ยค่ะจะมีอุโบสถเป็นอุโบสถมหาอุด
แล้วสายมูทั้งหลายนะคะเขาว่ากันว่านี่เป็นเป็นที่สำหรับสายมูพญานาค
หลายคนเดินทางมาสักการบูชาและขอโชคกับองค์พ่อปู่นิลการนาคราช
หรือพญานาคตระกูลสีดำค่ะ
เห็นไหมเราได้ฟังเรื่องราวของพญานาคว่ามีหลายตระกูลมีหลายสีนะ
ที่แห่งนี้ก็เป็นอีกที่หนึ่งเขาเชื่อกันว่าภายในถ้ำเนี่ยนะ
จะมีรอยทางผ่านขององค์ปู่นิลการนาคาราช ครับ
ผู้ที่ไปเนี่ยมักจะไปขอพรในเรื่องต่างที่ตัวเองต้องการ
เพื่อความเป็นสิริมงคลด้วยแล้วบรรยากาศที่นี่นะ
เงียบสงบอืมสำหรับใครที่อยากไปปฏิบัติธรรมเนี่ย
ก็นิยมมาที่แห่งนี้ด้วยท่ามกลางบรรยากาศที่เป็นภูเขา
แล้วก็เป็นต้นไม้ทำให้เราดูสงบดูนิ่งมากขึ้นนะ
วัดนี้คุณผู้ชมคะเขาเปิดให้ไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์
ได้ตั้งแต่ช่วงหกโมงเช้าถึงหกโมงเย็นเท่านั้นนะ
ช่วงกลางวันนะคะแล้วก็คลิปสวยแบบนี้บรรยากาศ
แบบนี้เราต้องขอบคุณเขานะ ติ๊กต๊อก Tiger Journey หนึ่ง
นะคะพาเราไปดูวัดสวยๆต่างๆมากมายใครสนใจตามรอยไป